คดีแล้วคราวนี้มันถอนกันยาก

พ่อกับอาก็คือพี่น้องกัน
แล้วคนที่เป็นลูกของทั้งคู่ก็คือลูกพี่ลูกน้องกัน

อยากจะไปอยู่แถวนั้นจังเลยนะฮะ
ครบรอบสิบปีเขาประกาศยกหนี้ให้
ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นนะครับจะอยู่หรือตายไปแล้ว

หรือที่เคยมายืมเงินสดก็ยกหนี้ให้ครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของคุณสมศักดิ์แสงอ้นอายุหกสิบสองปี
ที่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ
นางสาววนิดาแสงอ้นเจ้าของร้านร่มเย็น

ง่วนอยู่กับการขายของให้ลูกค้าเลย
ไปสอบถามว่าเนี่ยนะฮะนายสมศักดิ์
ที่เป็นพื้นเพชาวจังหวัดนนทบุรีเนี่ย

มีถ้วยรางวัลมากมายและเป็นที่รักของคนทั่วไป
นะครับสอบถามถึงแรงจูงใจที่ประกาศยกหนี้เนี่ย
พี่สมศักดิ์บอกว่าอ๋อก็ตั้งร้านมาครบสิบปีนะ
แล้วก็คิดว่าอยากจะคืนกำไรให้ลูกค้า
ได้ช่วยคนด้วยในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้

แค่อยากทำบุญก็ยกหนี้ให้ไม่คาใจกัน
ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยทวงหนี้ใครเลย
ใครอยากจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้พี่

อ้าวพี่สมศักดิ์ว่าไงครับ
ครบรอบสิบปี ก็อยากจะคืนกำไรให้ลูกค้าด้วย

แล้วลูกค้านี่ก็จะมีเป็นหนี้
ก็ทยอยมาจดไปบ้างไม่จดบ้าง ตั้งแต่

ก็ถือโอกาสทำบุญ
ทั้งสองฝ่ายก็จะไม่เกิดความเครียด

แล้วก็เป็นการทำบุญให้คนในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ

สุดยอดนะ อืม ครบรอบ สิบ ปีของร้านนะคะยกหนี้ให้หมดเลยนะคะ